ที่ผ่านมาสุนัขส่วนใหญ่ก็จะถูกมนุษย์เราเนี่ยแหละค่ะ
กระทำทารุณกรรมในรูปแบบต่าง
แต่ว่าล่าสุดมีผู้เสียหายนะคะเดินทางเข้าแจ้งความกับตำรวจว่า
สุนัขที่ตนเองเลี้ยงไว้ถูกกระทำชำราวในซอยเปลี่ยวย่านคลองศาล
ซึ่งครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่เจาะลึกเรื่องนี้ให้คุณผู้ชมได้ติดตาม
ติดตามได้จากรายงานของคุณพลอยสจีฤทธิสินค่ะ
แววตาและท่าทางที่หวาดกลัวผู้คนของเจ้าดำ
สุนัขเพศเมียที่อาศัยอยู่ภายในซอยท่าดินแดง สิบหก ย่านคลองสาน
เป็นอาการที่เกิดขึ้นหลังเจ้าดำถูกคนร้ายเป็นชายแปลกหน้า
ไม่สวมเสื้อสวมใส่กางเกงขายาวและมีรอยสักบริเวณต้นแขน
จากคำบอกเล่านะคะ เจ้าดำได้เดินตามคนร้ายมาตามเส้นทางนี้จนถึงจุดนี้ค่ะ
ซึ่งเป็นบริเวณที่คนร้ายได้ลงมือกระทำชำเราเจ้าดำจนกระทั่งมีผู้มาพบเห็นค่ะ
นางสาวนุสราเขมกานนท์ผู้ที่คอยอุปการะเลี้ยงดูเจ้าดำบอกกับทีมข่าวว่า
เช้าวันเกิดเหตุได้ยินเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของเจ้าดำจึงรีบวิ่งไปดู
เนื่องจากกลัวว่าสุนัขแสนรักจะถูกทำร้าย แต่เมื่อลงมาถึงเขากลับพบว่า
มีชายแปลกหน้ากำลังกระทำชำเราเจ้าดำจึงตะโกนให้หยุดจนคนร้ายตกใจแล้ววิ่งหลบหนีไป
พอส่องไปปุ๊บด้วยความที่ว่าเขานั่งหลบมุมอยู่ตรงเนี้ยค่ะ หันไปปุ๊บ เห็นมัน ทำอย่างนั้นพอดีอะค่ะคือเขานั่งลงกับพื้นแล้วก็กางเกงกองกับพื้นนะคะแล้วก็จับอย่างเงี้ย พี่ก็เลยโมโหมากไม่คิดว่าจะเจอช็อตนี้ไงก็เลยบอกว่าเฮ้ยทำอะไรหมาหมาพี่
เนื่องจากคดีในลักษณะดังกล่าวเกิดขึ้นน้อย
รวมถึงพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมและการจัดสวัสดิภาพสัตว์
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ยังไม่สามารถเข้าถึงได้มากพอ
เขาก็บอกว่าข่มขืนหมาก็เหมือนก็เข้าใจเขาอยู่ว่าเฮ้ย
มีด้วยเหรอจะมาแจ้งอะไรอย่างนี้เราก็เข้าใจอยู่
แต่อย่างที่บอกก็อยากให้เขาเข้าใจในพรบตรงนี้จริง
ว่ามันคุ้มครองได้จริงไม่ใช่ว่าแค่หมาถูกทำร้าย

มันก็คือสิ่งมีชีวิตอยู่บนโลกเดียวกับมนุษย์เนี่ยค่ะ
มนุษย์ไม่ไม่ใช่เจ้าโลก เพื่อนร่วมโลกด้วยกันค่ะ

หัวหน้าฝ่ายรับเรื่องร้องทุกข์ของสมาคมสงเคราะห์สัตว์

กรณีสัตว์เลี้ยงถูกกระทำชำเราในลักษณะคล้ายกับกรณีของเจ้าดำ

แต่เนื่องจากเรื่องดังกล่าวยังอยู่ในซอกหลืบของสังคม
และไม่ได้ถูกตีแผ่ในวงกว้าง
โดยก่อนหน้านี้ได้มีผู้มาร้องเรียนเกี่ยวกับมนุษย์กระทำชำราวสุนัข

แต่ยังไม่สามารถหาตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษตามกฎหมายได้

มันจะหาคนมาเปิดเผยในการกระทำ

มันมักจะอยู่ในซอกหลืบหรือแอบไปกระทำ
หรืออาจเฉพาะกลุ่มที่มีพฤติกรรมชอบรสนิยมทางเพศแบบนี้
คือพี่มองอะในมุมของพี่นะถ้าพี่สัมผัส
คือเมื่อปีที่แล้วเนี่ย มันมีเยอะในการเผยแพร่
เป็นกลุ่มคนที่มีรสนิยมทางเพศที่ชอบเสพสมสู่กับสุนัขอะ

เบื้องต้นพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลสมเด็จเจ้าพระยา
ได้รับแจ้งความพร้อมเตรียมรวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ
และขอตรวจสอบกล้องวงจรปิดโดยรอบ
เพื่อนำมาประกอบกับรูปภัณฑ์สันธารของคนร้าย
ก่อนติดตามตัวมาดำเนินคดี
ตามพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมและการจัดสวัสดิภาพสัตว์
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
โดยจะมีบทลงโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี

พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน